คุณผู้ชมฮะตอนเช้าตอนเย็นตำรวจจราจรก็ต้องทำหน้าที่
ในการอำนวยความสะดวกให้กับคนขับขี่ผ่านไปผ่านมานะฮะก็ปี๊บ
ปี๊ดซ้ายขวาตรงแต่ทีนี้ฮะมีรถคันหนึ่งเลี้ยวขวา
ชนตำรวจจราจรกลางแยกเฉยเลยนะครับ
โหชนจังแบบนี้เลยนะครับ
กระบะสีขาวคันนี้พุ่งออกมาจากสี่แยกไฟแดงนะฮะ

ขณะที่ตำรวจจราจรยืนโบกรถอยู่นะครับ
คนขับรถขับชนตำรวจจนล้มแบบนี้นะฮะ
คือตำรวจจราจรนายนี้นะฮะ
ก็คือทางด้านของรองสารวัตรเลยนะคุณ
เป็นรองสาวจราจรสพเมืองมหาสารคาม
ร้อยตำรวจโทวิชิตศรีลางอายุห้าสิบหกปีแล้วนะฮะ
ซึ่งมีหน้าที่ในการที่อำนวยความสะดวก
ให้กับรถที่ขับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับ
ส่วนรถยนต์คันนี้นะฮะรถกระบะนะ
มีคนขับก็คือนายอนุวัฒน์อาจเจริญเป็นคนขับนะครับ
ทีนี้ก็นำตัวตำรวจส่งโรงพยาบาล

ร้อยตำรวจโทวิชิตคนที่บาดเจ็บบอกว่า
ตอนที่ยืนโบกรถอยู่เห็นรถกระบะพุ่งมาที่ตัวเขาเองอย่างเร็วเลย
เบี่ยงตัวจะหลบแล้วนะแล้วพยายามเอามือดันแล้วนะคุณ
เอามือดันตัวดันตัวเพื่อจะเบี่ยงจากรถ
ปรากฏว่าไม่ทันคุณล้มฮะโชคดีนะ
หัวไม่ฟาดพื้นไม่กระแทกพื้น
รองสาวจราจรยังโชว์เหรียญของรัชกาลที่เก้า
ที่ห้อยติดตัวตลอดแล้วก็ยังมีพระบรมธาตุนาดูล
ที่เคารพนับถือที่ห้อยที่คล้องไว้กับตัวตลอด

ก็เลยเชื่อว่านี่แหละของดีที่ทำให้แคล้วคลาดนะครับ
มันก็มากช่วงผมก็พาตัวตัวใกล้กระเด็นผมก็ยังเหมือนล่ม
หลังเกิดเหตุทางด้านภูมิกับการสพเมืองมหาสารคาม
ก็มาเยี่ยมร้อยตำรวจโทวิชิตที่โรงพยาบาล
อาการเบื้องต้นก็คือไม่หนักพูดคุยกันได้นะ
ยังเล่าให้ฟังเรื่องของดีได้เลยนะครับ
ก็เจ็บที่ข้อเท้านะแล้วก็ฝ่าเท้าบวม
ให้พักฟื้นรอดูอาการรอผลเอ็กซาเรย์ก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องคดีเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา
นายอนุวัฒน์คนขับรถกระบะแล้วฐานขับรถโดยประมาทนะฮะ